ของนักกีฬาซีเกมหลายชนิดกีฬาที่เป็นกีฬาสากลถือว่าทำผลงานได้อย่างดีเลยนะครับ
แล้วก็มีการทำลายสถิติกันด้วยที่สำคัญก็เอาชนะนักกีฬาที่เป็นตัวเต็งของชาติคู่แข่งขันที่เราเคยแพ้มาหลายสมัยได้ด้วยนะครับ
แล้วก็มีนักกีฬาแจ้งเกิดโดยเฉพาะในกีฬากรีธาเนี่ยนะครับนักกีฬาหน้าใหม่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
หนึ่งนั้นก็มีนะครับสุธิศักดิ์สิงหอนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าใหม่อะไรมากมายนะ
แต่ว่าเขาเองก็รอคอยกับการคว้าเหรียญในครั้งนี้มาและก็เป็นเหรียญที่สมาคมเนี่ยต้องการด้วยนะครับ
เพราะว่าทศกรีธาเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่ได้ง่ายเลยเป็นกีฬาที่ต้องวางแผน
แล้วก็นักกีฬาที่จะต้องแข่งขันในรายการนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเด่นในการเป็นแชมป์
หนึ่งจากสิบรายการหรือว่ากี่รายการก็ตามนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องมีผลงานเฉลี่ยในทุกชนิดกีฬาออกมาให้ดี
ถึงจะมีโอกาสในการเป็นแชมป์ได้นะครับไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
ศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด มีหนึ่งในนักกีฬาชาวไทยที่น่าสนใจอย่างสุทธิศักดิ์สิงขร
เพราะเขาต้องลงเล่นมากถึง สิบ รายการใน สอง วันจากการแข่งขันทศกรีฑาครับ แต่สุดท้ายก็คว้าเหรียญทองตามเป้าหมายได้สำเร็จ
โดยปาร์คสุทธิศักดิ์สิงห์ขอนนักกรีฑาประเภททศกรีฑาทีมชาติไทย
ที่แม้จะห่างจากการแข่งขันไปถึง สาม ปีเต็ม แต่สุดท้ายเจ้าปาก็แข่งขันจนครบทุกรายการในซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด
พร้อมคว้าเหรียญทองที่รอคอยได้สำเร็จ ด้วยคะแนนรวม สอง วัน เจ็ดพันหกร้อยสาม คะแนน
ทำลายสถิติกีฬาซีเกมของฮูวันเหยียนจากเวียดนาม
ที่ทำไว้ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนนในปี สองพันเก้า
สุธิศักดิ์เปิดเผยว่าเบื้องหลังที่ทำให้มีวันนี้
คือการฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยความสม่ำเสมอ
แต่ยอมรับว่ายังมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขอีกมาก
ดีใจครับที่ได้แข่งจบแบบนี้ครับ
เพราะผมก็ไม่ได้แข่งมาเลยสามปีครับ
ปกติผมเก็บตัวตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับ
เอาจริงผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
แบบว่าผมก็กินปกตินะครับแค่ซ้อมหนักเฉยครับผม

โค้ชสมาคมกรีธาให้สัมภาษณ์ว่า
เป็นเหรียญทองที่รอคอยมานานหลายซีเกม
โดยเป้าหมายจากนี้จะต้องมองไปไกลกว่าเดิมซึ่งทำให้จะต้องพัฒนาต่อไป
เหรียญนี้มา หลายซีเกมเหมือนกันครับเพราะปีที่แล้วเรามีการบาดเจ็บนะฮะ เป้าหมายเราน่าจะไกลกว่านี้อีกแต่ว่า หมายความว่าเรามีความจำเป็นจะต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกครับอันนี้เป็น personal best ครับ เป็น personal best ของปาร์คนะวันนี้ฮะดีที่สุดตั้งแต่เคยวิ่งได้ครับแล้วต้องถามดูว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนฮะ รู้สึกยังไงครับสี่นาทีห้าสิบสอง รู้สึกว่า ร้อยเมตรสุดท้ายนี่เหมือนกับว่าผมจะ จิตวิญญาณไม่อยู่แล้ว
แม้ว่าทศกรีทาอาจไม่ใช่กีฬาที่ได้รับความสนใจมากนัก
แต่วิธีการฝึกซ้อมที่ทำอย่างหนักทุกวันแบบสม่ำเสมอ
สามารถไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อทำเป้าหมายที่วางไว้ให้สำเร็จได้
กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์วินิตมานนท์ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม